สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ดาวเกรดในทางโหราศาสตร์ค่ะถือว่าเป็นดาวพระดาวเจ้า
เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โดยในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ดาวเกตจะมีการโยกย้ายราศี
ซึ่งการที่ดาวเกรดมีการยกย้ายราศีในครั้งนี้ค่ะก็จะมีอยู่สามราศีด้วยกัน
ที่จะได้รับอนิสงส์ผลดีแบบตรงๆเต็มๆเลยค่ะสามราศีที่ดวงดีนั้น
จะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าการที่ดาวเกตมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้
จะย้ายมาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎแบบตรงๆเลยค่ะ การที่ดาวเกตมาทับแบบนี้นะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดีขึ้น เหมือนกับในช่วงนี้เป็นช่วงที่แต้มบุญของคุณทำงานค่ะ
สิ่งไหนที่ชาวราศีกรกฎคิดว่าทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะงานไหนที่คุณคิดว่ามันยากเกินไปหรือคิดว่าทำไม่ได้
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาแบบเกินความคาดหมายค่ะ
หรือว่าถ้าช่วงนี้นะคะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิตค่ะ
ชาวราศีกรกฎก็สามารถผ่านไปได้แบบเฉียดฉิวเลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ถือว่าดีขึ้นค่ะ
หากใครมีปัญหานะคะเจ็บป่วยไม่สบายค่ะก็มีโอกาสที่จะได้เจอหมอดี
มีโอกาสที่จะได้หายเจ็บหายไข้ในช่วงนี้นะคะ ราศีต่อมาที่ดวงดีตามมาติดๆเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ หลังจากที่ดาวบุญอย่างดาวเกตนะ
มีการโยกย้ายราศีไปแล้วก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีเมถุนค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างมากเลยค่ะ
ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
หากชาวราศีเมถุนค่ะคิดว่าจะไปลงทุนเก็งกำไรค้าขายหรือว่าทำอาชีพเสริมในช่วงนี้นะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสมใจปรารถนานะคะ
รวมไปถึงในช่วงนี้ค่ะถือว่าเป็นช่วงที่บุญเก่าทำงานส่งผลทำให้ชาวราศีเมถุน
มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอด้วยนะคะ
อีกหนึ่งราศีไม่พูดถึงไม่ได้แล้วค่ะนั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ที่ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ หากคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไว้
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนานะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงที่ดีพิเศษเลยนะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพุธค่ะ
จะมีการโคจรร่วมกับดาวเกตนะคะส่งผลทำให้ในช่วงเก้าวันนี้
คุณจะดวงดีเป็นพิเศษเลยค่ะ ในช่วงที่ดวงดีนี้ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะไปทำธุระสำคัญนะคะไปติดต่อลงทุนทำการค้าหาลูกค้าหรือว่าสมัครงานค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลสมใจปรารถนานะคะ เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ
สามราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากๆอยู่แล้วนะคะ
แต่ถ้าคุณค่ะหมั่นไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆโดยเฉพาะในวันพระก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
ทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง